สำหรับวาระของรัฐบาลพม่าชุดปัจจุบัน
ซึ่งเดิมแล้วสภาพม่าจะมีการเสนอชื่อ
ผู้ที่จะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้
แต่ว่าล่าสุดครับมีการประกาศออกมาแล้วว่า
การเสนอชื่อจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ มีนาคม

โดยสภาพม่าไม่ได้ให้เหตุผลถึงการเลื่อนกำหนดในครั้งนี้นะครับ
แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าในระยะหลังมีสัญญาณ
จากพักสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย
ซึ่งครองเสียงข้างมากในสภาว่า
ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายคาดว่าการเลือกในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม

ที่จะไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูล
เพื่อเปิดทางให้นางองซานซูจี
ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้อย่างแน่นอน
โดยนางซูจีอาจจะไปดำรงตำแหน่ง
เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลชุดใหม่
เพื่อให้มีที่นั่งในสภากลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติ
โดยนักวิเคราะห์ก็ได้คาดการณ์นะครับว่า
อาจจะเป็นนายทินจ่อสมาชิกพักอายุ หกสิบเก้า ปี
การศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด
กับนายโมอ่องอายุ หกสิบห้า ปี
อดีตผู้ช่วยแพทย์และนักโทษการเมืองคนสำคัญ